ก็คือเป็นร้านของเจ๊เล็กนี่แหละค่ะหรือว่านางชะบาผู้งาม

มือใหม่ยังไงรู้ไหมเขาเปิดได้เพียงแค่แปดเดือนเท่านั้นนะ
แต่ว่ามีลูกค้าติดอกติดใจกันที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะคุณ
เมนูก็มีให้เลือกหลากหลายเลยทั้งส้มตำแล้วก็ยำต่าง
ไม่ว่าจะเป็นแบบเบสิกตำไทยตำปูตำผลไม้ตำแอปเปิ้ลตำแตงกวาถั่วฝักยาวข้าวโพดแครอท
หมดยังยังยอดมะพร้าวพุษาตำลูกหม่อนนะคะยำตะไคร้ตำมะระอะไรก็ว่ากันไป
มีอะไรอยู่แถวนั้นก็กวาดมาใส่ครกกันหมดล่ะคุณ
โอ้โหที่สำคัญส่วนประกอบหลักของทุกครกที่ใส่ใจในรายละเอียดก็คือข้าวโพด
แล้วก็สามารถเพิ่มปูม้ากุ้งสดแมงดาทะเลปูเข็มไข่เค็มหอยนังลมหอยแครงปลากรอบ

ก็เพื่อที่จะให้รสชาติมันอร่อยครบเครื่องยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าน้ำยำน้ำมะนาวร้านนี้ไม่ได้มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรนอกจากความใส่ใจ

ใช่แต่ละวันนะคะจะมีลูกค้าประมาณสองร้อยคนเลยนะ
เยอะมากนะขายตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่ม
ขายอยู่ที่ถนนเลียบชายฝั่งทะเลอ่าวประจวบหน้าวิหารพระอุปคุตเมืองอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่แหละค่ะ
ส้มตำก็ถูกอย่างที่บอกราคาไม่แพงก็เลยลูกค้าติดใจเยอะแยะ
เพราะว่าส้มตำธรรมดาเนี่ยสามสิบบาทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบพิเศษหน่อยก็คือเป็นยำทะเลรวมก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะคะ
ก็แล้วแต่วัตถุดิบกันไปแต่ที่สำคัญร้านนี้ใจดีลดราคาให้เด็กที่มาทาน
ถ้าเป็นเด็กเนี่ยลดให้เลยก็คือราคาส้มตำเหลือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ส่วนยำปูม้าจากเจ็ดสิบบาทเหลือห้าสิบบาท
เพราะว่าเจ๊เล็กบอกก็เห็นใจเด็กเงินไม่ค่อยมี
แต่ก็อยากจะกินอะไรอร่อยเหมือนเขา
เมนูแต่ละอย่างของเขานะครับราคามีติดเอาไว้ชัดเจน
ไม่มีการโกงราคาไม่มีการขายแพง
เพราะว่าเจ๊เล็กบอกว่าคือเขาอยู่ในจังหวัดประจวบ
มันมีวัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลที่สดแล้วก็หาได้ง่าย
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็จะไม่ได้แพงมาก
ขายในราคาถูก นี่ยำข้าวโพดเนี่ยยำแบบนี้ก็หวานเลยอะตอนนี้

นี่แหละหน้าตาน่าทานใครอยู่แถวนั้นหรือมีโอกาสไปแถวนั้นก็ไปทานกันได้นะจ๊ะ
เป็นร้านมือใหม่แต่รสชาติเนี่ยเก่ามาก
เมนูหลากหลายจริงนะคะ